คือถ้าเกิดบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หวยให้หวยแม่นมากเกินไปมันก็

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน

นี่สร้างความเดือดร้อนยันรูปปั้นเลยเหรอคะ?
ประมาณนั้นเลยนะฮะแหม่นี่คือรูปปั้นทหารเอกพ่อขุนรามคำแหงครับ
อยู่ในบริเวณสารหลักเมืองเก่าแก่ใกล้กับเจดีเฉลิมพระเกียรติพระเจ้า
รามคำแหงนามหาราชหรือว่าเจดียุทธหัตถีอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก
สภาพนั้นโอ้โหคุณผู้ชมดูเอาละกันถูกพังทำลายเสียหายไปหมดเลย
รูปปั้นศักระขนาดต่างรูปปั้นช้างม้าวัวควายไก่ชนหกร้อยชิ้นถูกทุบ
ล้มระเนมระนาดแบบนี้ครับตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมไปคุยกับนางละออเถินบุรินอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องสักการะแล้วเขาบอกว่าเขาเห็น
เห็นกลุ่มคนต้องสงสัยเป็นชายวัยรุ่น สี่ถึงห้า คน
ขับรถกระบาดสีบรอนเข้ามา ช่วงสัก บ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ
แล้วหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเดินไปถามถึงสารหลักเมืองว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็ไปถามถึงรูปปั้นทหารเอกว่าอยู่ตรงไหน
พอรู้จุดปุ๊บทำทีไปเดินไปจุดทูบเทียนไหว้
แล้วก็ประกอบพิธีกรรมบางอย่าง
ต่อมาช่วงเย็นผู้ใหญ่บ้านเขาแวะมาจุดนี้พบว่าอ้าว
รูปปั้นถูกทุบทำลายแตกเสียหายหมดเลยครับ
เอาไปฟังเสียงคุณละออหน่อยนะฮะ

รถพลิกอัพค่ะ สีแบบบอล แต่เราก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าป้าก็เห็นว่าเอ๊ะเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆเลยเนาะป้าก็ถามว่า ทีนี้พอไปถามชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการรับจ้างมาทำ
จากกลุ่มเจ้ามือหวยเถื่อนที่เสียผลประโยชน์

แล้วก็พากันสาบแช่งผู้ก่อเหตุนะให้มีอันเป็นไป
แล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนร้ายถึงไม่แตะต้องรูปปั้นพญานาค
ซึ่งอยู่บริเวณฐานของเจดีเลย
อาจจะไม่กล้าหรือเปล่าไม่ทราบ
ตำรวจก็เลยตั้งทีมสืบสวนติดตามคนร้าย
เร่งดูจากกล้องวงจรปิดดูซิว่าใครเป็นคนลงมือทำในครั้งนี้นะครับ